ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสงขลานะคะเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลทะเลาะวิวาทกัน
ในผับดังแห่งหนึ่งนะคะที่เมืองหาดใหญ่กลางเมืองเลยค่ะแล้วก็มีคนได้รับบัตรเจ็บหนึ่งคนเป็นสาวคาบาเร่ค่ะ

นี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะในผับแห่งหนึ่งค่ะก็จะเห็นว่ามีสาวคาบาเร่คนหนึ่งเนี่ยนะคะมาเที่ยวกับเพื่อนๆกำลังเต้นอยู่บนโต๊ะนะคะ
หัวหน้าพนักงานร้านเข้าไปเตือนไม่ให้เต้นเธอกับเพื่อนก็ออกจากผับมาแล้วสวนกับกาดของร้านค่ะ
กาดของร้านเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือในไอซ์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นกาดของที่นี่ปรากฏว่าสองกลุ่มนี้ค่ะมีปากเสียงกันแล้วเกิดการตะลุมบอลกันขึ้น
ในไอซ์เนี่ยหยิบกระบองที่เอวไปตีสาวคาบาเร่คนนี้หลายครั้งค่ะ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
ยืนยันบอกวันนั้นเธอกับเพื่อนประมาณห้าหกคนไปเที่ยวที่ผับแห่งนี้
กำลังเต้นกันอยู่สนุกสนานแต่กาดของร้านเนี่ยมาห้าม
แล้วก็พูดเชิงข่มขู่ว่าจะเชิญออกจากร้าน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ

ในฝั่งของหัวหน้าพนักงานของร้านเนี่ยชี้แจงบอกว่า
ที่เขาต้องเชิญกลุ่มของผู้เสียหายออกจากร้าน
เพราะว่ากลุ่มนี้มาแล้วก็มักจะเมา
แล้วก็ก่อความวุ่นวายชอบขึ้นไปเต้นบนโต๊ะ

แต่ว่าก็ยังไม่เชื่อฟังนะผัดกันขึ้นไปเต้นบนโต๊ะค่ะ
พี่เนี่ยตู้นี้เขาไม่เอาอะไรแล้วนะ

เพราะว่ากฎที่นี่เราจะไม่ให้ขึ้นเก้าอี้ขึ้นโต๊ะค่ะ

แล้วก็หนูก็ให้น้องมาถามว่าเอาอะไรอีกไหม

เต้นอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะเขาห้ามเขาไม่ให้เต้น

เต้นอย่างนี้ไม่ได้เขาไม่ให้เต้น

แล้วก็อธิบายเขาฟังเขาก็เถียง

ทำไมพวกหนูเข้าไม่ได้จะให้หนูไปชี้ตัวอะไร

เรียกผู้เสียหายเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม

ผลการตรวจร่างกายมาประกอบ
สำนวนคดีนะคะส่วนคู่กรณีตำรวจ